ภาครัฐนะครับหน่วยงานที่รับผิดชอบในพื้นที่

จำได้ จำได้อยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมก็จำได้นะครับ
ตอนนี้นะครับภาครัฐได้ว่าจ้างผู้ปกครอง

เดินชมวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนครับ

ผู้ปกครองของทีมนักฟุตบอลเยาวชนหมูป่าคาเดมี่แม่สาย

พ่อของเด็กชายเอกรัฐหรือน้องบิว
และนางหอมบุญเปี่ยมแม่ของเด็กชายมงคล

ช่วยให้ข้อมูลสภาพพื้นที่
บริเวณวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน

และเรื่องราวการกู้ภัยเพื่อช่วยชีวิตสิบสามหมูป่า

เฉลี่ยแล้ววันละกว่า หนึ่งพัน คน
ซึ่งขณะนี้ยังไม่อนุญาตให้เข้าไปไป

นักท่องเที่ยวจึงได้ทำเพียงแค่ว่า
กระเจ้าแม่นางนอนและถ่ายภาพเก็บไว้

จนใกล้จะแล้วเสร็จในไม่ช้านี้ครับ

ที่แล้วครับคณะเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่า

บางส่วนไม่มีงานทำหรือไม่มีงานประจำ

จ้างผู้ปกครองทำงานเป็นลูกจ้าง
ได้รับเงินเดือนเดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย บาท

ตามหลักมนุษยธรรมโดยเบื้องต้น

มีไกด์กิติมศักดิ์นี้ก็ดีเหมือนกันนะ

เหตุการณ์ในวันนั้นอะไรอยากรู้อะไรนะครับ